ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
แน่นอนค่ะคุณผู้ชม

แต่เขาเป็นคนสุโขทัยอยู่อำเภอบ้านกลาง
บ้านกลาง แหมกลางแล้วเกิน
แต่ก็สมกับที่เขากลาง

รับแล้วค่ะ หกหมื่นบาท

คุณทำเอาผมใจแทบจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว

ทางด้านบนนี่เขาเตรียมร้องไห้
ไปแล้วเขาเตรียมใส่ใส่แผ่นแล้วนะ

ได้ครูชวนชัยฉิมพวง
เป็นนักแต่งคู่บุญมาแต่งให้

ใครมาร้องจีบไปกี่คนนะฮะคุณตรีเพลงนี้
หลายคนค่ะ เพราะ ค่ะ

มีอันเป็นไปหมดแล้ว ตายแล้วน่าเป็นห่วงมาก

ครึ่งทางถ้ากรุงเทพเชียงรายตอนนี้มานู่นนครสวรรค์มากำแพงเพชรอะไรกันประมาณนู้น
แล้วเหลืออีกห้าเพลงเอาละครับคุณโจ้ทำจิตใจกลางเต็มที่หรือยังเมื่อกี้กลางมาแล้ว

เดี๋ยวต้องหดแล้วนะ เดี๋ยวคนเขาจะหมั่นไส้ก็ได้อีกหน่อยก็ได้
สีหน้าแบบมีความสุขอิ่มบุญ

ในเพลงที่หก
ที่หกนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท

มาฟังกันเลยครับอินโทรเพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท

ด้วยอะ

เล่นไม่เล่น จุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บกันใหญ่

ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพลงของสายันหรือเปล่าครับ
พี่ไม่รู้แต่คิดว่าเขาเล่นไหม คิดว่าจะเล่น

ถ้าเป็นเพลงสายันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเล่นนะฮะวาวล่ะครับ

ทุกคนคิดว่ายังไงพี่โจ้ก็เล่น

พี่ลึกกึกกืออย่างพี่โจ้เนี่ยต้องเล่นเพลงนี้
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับต่างนานา

คุณโจ้ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่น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

ถ้าเกิดไม่ได้ข้ามไปเลยลองลงมาคือ

ตัวช่วยของคุณโจ้นะครับในเพลงที่หกนี้ก็คือ

เลือกได้ ว่าจะฟังท่อนไหน ท่อนแรกหรือท่อนสอง
หรือท่อนฮุกหรือท่อนจบ ไม่ได้ทักท่อนหนึ่งครับผม ฟัง
คือถึงเปิดมาก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นจะ

ใช้ ใช้ ใช้นะครับ เรียนให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับคุณโจ้นะครับตกลงที่จะใช้ตัวช่วยนะ
ในเพลงที่หกเปิดมาแล้วแผ่นที่ห้าได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ตอนนี้เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ หกแผ่นไหนครับ
เป็นวินาทีหวาดเสียวจริง

แผ่นที่สองของคุณโจ้ก็คือ
อยากได้อะไรนะ ข้ามเพลงนี้ไปเลยใช่ไหม ข้ามไปเลย
ก็คือ โทรหาคนรู้จัก บอกไปแล้วไง คุณป๋าเขาบอกไปแล้วไงว่า
เขาไม่มีคนรู้จักเลย โทรไหมจะโทรไหม โทรก็

นั้น จะเลือกต่อหรือไม่เลือกครับ เดี๋ยวค่ะคุณ ป๋า ไม่รู้ว่า จริงหรือไม่จริงอะไรยังไง ได้อีก หนึ่งแผ่น
แต่ว่ามีหลายคนที่ขึ้นมาแล้วเจอ

การนี้แล้วไปขอให้เขาอวยพรให้
แล้วเวลาเขาอวยพรให้ทุกครั้ง
จะประสบความสำเร็จอย่ามองข้าม

ถ้าสมหวัง พี่จะซอกคอหนูตี
ที่ซอกคอเนี่ย เป็นแก้มหรือว่า เป็น

พาวเวอร์แผ่นที่สี่ ตัว
ช่วย แผ่นที่ ประมาณ

เพลงที่เปลี่ยนนะครับอินโทรมาเลยครับ

หนักใจให้เขา หรือจะสร้างความหนักใจเขาเพิ่มขึ้นไปอีกตอนนี้

เครียดมาก นั่นน่ะสิฮะ ต้องถามเพื่อนคุณหนูตรี หรือแย่ลง ค่ะก็ลุ้นลุ้นกับพี่โจ้เขามาก

ที่จะเปลี่ยนให้คุณโจ้ จะเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ ตกลงที่จะเปลี่ยนนะครับเป็นเพลงใหม่ที่เปิดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ใช้เป็นเพลงที่หกกติกา
ของเรานะครับตัวช่วยทั้งหมดที่เรามีให้นะฮะในสามแผ่นป้ายที่เลือกได้สามารถนำมารวมกันได้หมายความว่า คุณโจ้ใช้ได้ทั้งสิทธิ์เปลี่ยนเพลง ได้ฟังเพลงต้นฉบับ

จะเป็นท่อนฮุกแล้ว ท่อนหนึ่งได้ไม่ต้องฟัง ฟังไปแล้วนะครับนี่โอ้โหเป็นโอกาสที่นานเราจะมีคนใช้ตัวช่วยอันนี้นะ
ไม่ได้เขาก็คงไม่เปิดให้ฟังแล้วล่ะ พร้อมนะครับคุณโจ้ ขอให้โชคดีนะครับเพลงที่หกนะครับ มูลค่า แปดหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้
ไปผูกสัมพันธ์หนุ่มกรุงชื่นใจ ใบหน้างามงาม ไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ใบหน้าสวยล้ำค่า แต่ใจกับงามผิดกันไกล ใจดำดำดำปล่อย

ตาไหลปลี ทำเมินไม่เคยเห็นใจ โอ้ย ใจจะขาด

เนี่ยคือท่อน ยังสงสัยว่าท่อนแรกกับท่อนสองเนี่ยมัน
กเยอะเพลงแรกบัวตูมบัวบานอ๋อบัวตูมนี่วนไปหลายที่เลย
เด็ดนี้เดี๋ยวเรือเร็วเดี๋ยวเรือเร็วไปหน่อยค่อยๆทวน เด็ดไปสักทีเดียว

เอาละครับเพลงที่หก มูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
คุณโจ้ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ถ้าได้เพลงนี้นะ ไปสู่เพลงที่เจ็ดหนึ่งแสนแล้ว
เอาละครับ มาถึงผลการตัดสินนะครับ
ถ้าร้องได้รับแปดหมื่นบาทนะครับ
ถ้าร้องผิดรับครึ่งหนึ่งสามหมื่นบาท
เพลงที่หก มูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
คุณโจ้ ร้อง
คุณโจร้อง
ให้ล้าน ลูกทุ่ง